เมื่อวานนี้อย่างที่ทราบนะครับถูกออกหมายจับในคดีลอบวางเพลิงเผาทรัพย์สินที่หน้าเรือนจำกลางคลองเปรม
นะฮะแล้วก็กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยล่าสุดเมื่อเช้าวันนี้ฮะ
นี่เป็นภาพเช้าวันนี้หกนาฬิกาครับตำรวจไปควบคุมตัวแอมมี่นะฮะ
หลังจากที่เขาก่อเหตุแล้วตามรายงานข่าวคือเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพ
พอรู้ข่าวว่าถูกออกหมายจับเมื่อวานนี้ก็เลยไปที่โรงพยาบาลที่พระนครศรียุธยา
แล้วหลบไปอยู่ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งนี่คือภาพล่าสุดเช้าวันนี้นะครับ
ก่อนที่จะไปควบคุมตัวเนี่ยสักประมาณหกโมงเช้าเนี่ยฮะ
เที่ยงคืนกว่าเนี่ยฮะก่อนจะถึงช่วงเช้าตรู่เนี่ยนะครับ
ตำรวจสืบสวนนครบานนะครับไปจับกลุ่มตัวได้
ซ่อนตัวอยู่ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งที่บางพลูพระนครศรีธุยานะครับ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็อ่านเรื่องของหมายจับให้ฟังนะฮะ
ก็เดี๋ยวดูนะฮะช่วงที่เจ้าหน้าที่ไปถึงตัวของแอมมี่นะครับ
กับทุกคนไว้นะพี่พี่พี่ตำรวจว่าการเผาในครั้งนี้ของผมไม่ได้ มีเจตนาที่จะ ต่อสู้อะไรกับพวกพี่
แล้วก็ผมทำไปเพื่อพี่น้องของผมที่ยังอยู่ข้างใน
ก็เป็นช่วงที่เขาได้บอกกับเจ้าหน้าที่นะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าจะไปดูหลักฐานเนี่ยก็อย่างที่เจ้าหน้าที่บอกเมื่อวานนะครับ
ว่ามีหลักฐานชัดเจนในการก่อเหตุของแอมมี่นะครับ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ ในคืนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะฮะ
ประมาณสองตีสองนะครับสองนาฬิกาห้านาทีภาพนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
จะเห็นว่าแอมมี่ที่ใส่หมวกเนี่ยฮะจะอยู่กับเพื่อนอีกสองคนที่หน้าเรือนจำกลางคลองเปรมนะครับ
เป็นจุดที่ไปเผาทำลายทรัพย์สินตรงนั้นนะครับคนนึงเนี่ยเป็นผู้หญิงยืนถ่ายรูปอยู่นะฮะ
ถ่ายภาพอยู่อีกคนนึงเป็นผู้ชายเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาลักษณะคล้ายเซลฟี่ตรงจุดนั้นนะครับ
แล้วก็เดินพ้นจากรัศมีกล้องกันไป ส่วนหลักฐานของเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มาเป็นกล้องอีกมุมหนึ่งนะครับ
จะเห็นช่วงเวลาที่แอมมี่นะฮะตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ลักษณะเหมือนปีนนั่งร้านขึ้นไปนะฮะไปก่อเหตุเรื่องของการจุดไฟเผาเนี่ยนะฮะ
แล้วล่วงลงมานะฮะ จังหวะนี้เขาตกลงมานะครับตกลงมาจากนั่งร้านนะครับ
ก็อย่างที่ท่านเห็นเมื่อวานนี้นี่ฮะ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่บาดเจ็บจากการร่วงตกนั่งร้านเมื่อสักครู่นี้
แอมมี่ก็เลยไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลย่านพระรามเก้านะฮะ
พอรู้ว่าเมื่อวานนี้ถูกออกหมายจับก็ย้ายไปโรงพยาบาลที่พระนครศรียุธยานะครับ
แล้วก็ไปอยู่ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งก่อนที่ช่วงสักเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่จะไปควบคุมตัวได้ที่ห้องเช่านะครับ
มีเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีคนหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่ ไปให้การกับพนักงานสอบสวนสนประชาชื่นที่เป็นเจ้าของพื้นที่เจ้าของคดีในฐานะพยานนะฮะ
เยาวชนชายวัยสิบเจ็ดปีคนนี้นะครับ
ยืนยันว่า แอมมี่เนี่ยกับเพื่อนอีกสองคนไปก่อเหตุจริงเพราะว่าเขาเป็นคนขับรถไปให้
แต่เขาบอกว่าแอมมี่มาชวนให้ขับรถไปด้วยกันก็ขับไปถึงจุดเกิดเหตุ
โดยไม่ได้บอกว่าจะไปทำอะไรยังไง พอไปถึงจุดเกิดเหตุก็ให้เขาจอดแล้วให้นั่งรออยู่ในรถเขาก็รอ
แล้วก็เห็นตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยก็คือแอมมี่กับเพื่อนเนี่ยลงไปก่อเหตุลักษณะตามที่เกิดขึ้นนะฮะ
ก็เลยมาให้การกับตำรวจว่าเหตุการณ์มันเป็นลักษณะแบบนี้
ค่ะ ก็นี่แหละค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด ทั้งการให้ข้อมูลจากเยาวชนชายวัย สิบเจ็ด คนนี้ในฐานะพยานเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็ยืนยันว่าได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
จนนำมาซึ่งการขอสารออกหมายจับนะคะ
พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ยืนยันว่ามีทั้งพยานบุคคลและพยานวัตถุค่อนข้างจะชัดเจน
ไม่ได้มีเพียงแค่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน
ตอนนี้เตรียมที่จะมีการขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ผู้ร่วมกระทำความผิดเพิ่มเติมด้วยค่ะ
เบื้องต้นนะคะถูกดำเนินคดีในข้อหา
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา๑๑๒
ข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะ
ตอนนี้เบื้องต้นคือสามข้อหานี้
แต่อยู่ระหว่างขยายผลว่าจะเข้าข่ายความผิดอื่นอีกหรือไม่
แต่มันมีอยู่ประเด็นนึงค่ะคุณผู้ชม
ในโลกออนไลน์มีการตั้งข้อสังเกตว่าจุดที่มีการจุดไฟเผาอะค่ะ
อยู่ภายในพื้นที่ที่บุคคลภายนอกไม่สามารถเข้าไปได้หรือเปล่า
ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่าบุคคลภายนอกสามารถเข้าไปได้ที่บริเวณดังกล่าวนะคะ
อย่างนี้นะครับตำรวจไม่ได้ดูแค่พยานหลักฐานที่ ซี ซี ที วี นะครับ
ยังมีพยานหลักฐานอื่นอีกหลายหลายประการนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราคงไม่ผมคงไม่สามารถที่จะมา
เพียงแต่ว่ายืนยันนะฮะว่า ตัว
ทางนายชัยพรหรือแอมมี่แก้ววิบูลย์พันธ์ก็เป็นคนร้ายในคดีนี้
อยู่ควบคุมตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ซึ่งวันนี้แม่และครอบครัวก็ไปดูอาการของแอมมี่
หลังจากรู้ข่าวว่าถูกจับตัวแล้วก็มีพนักงานสอบสวนสอบปากคำ
พันธุ์ตำรวจเอกพรรษาอมราพิทักษ์
จากการสังเกตนะคะทั้งแอมมี่และครอบครัว
ก็ให้ความร่วมมือในการตอบข้อสักถาม

แต่ว่าก็มีทนายความเข้าร่วมรับฟังตามสิทธิ์นะคะ

ที่ทำการรักษาได้ประเมินอาการบาดเจ็บของแอมมี่แล้ว

ไม่จำเป็นต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล
พนักงานสอบสวนสนประชาชื่น
ก็เลยไปยื่นเรื่องเป็นการยื่นคำร้องฝากขังต่อสารอาญา
ก็ให้แอมมี่อยู่รอฟังคำสั่งที่โรงพยาบาลตำรวจ
นี่นะคะส่วนคุณแม่และทนายความ
ก็จะไปยื่นขออนุญาตศาลพิจารณาประกันตัวเพื่อสู้ คดีของแท้ ครับ
นี่ช่วงที่ไปยื่นขอประกันตัวลูกชายนะฮะ
แอมมี่ก็เลยมีการโพสต์ข้อความเอาไว้ด้วยว่า
รับผิดชอบการกระทำแต่เพียงผู้เดียว
ไม่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวในการชุมนุมนะคะตามโพสต์นี้ค่ะ

ท่านผู้ชมครับเมื่อสิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
สารอาญารัชดานะครับมีคำสั่งยกคำร้องในการ
ปล่อยตัวชั่วคราวแอมมี่นะครับโดยสารพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นคดีอุกชะกันมีอัตราโทษสูงและผู้ต้องหามีพฤติกรรมหลบหนีจึงยกคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวออกไปอันนี้เป็นภาพหน้าเรือนจำที่วันนี้มีกลุ่มราษฎรไป
แสดงออกยื่นข้อเรียกร้องตรงนั้นนะฮะ
แต่ว่าเรื่องของการยกคำร้องเนี่ยสารให้เหตุผลว่า
เนื่องจากเห็นว่าเป็นคดีอุกชกันมีอัตราโทษสูง
และผู้ต้องหามีพฤติกรรมที่จะหลบหนีนะครับ
ยกคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวนะฮะ
พนักงานสอบสวนสนประชาชื่นได้ยื่นคำร้องขอฝากขังผ่านระบบ video conference นะครับ
โดยระบุว่าขอควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้ที่โรงพยาบาลตำรวจก่อน
เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ซ้ายและซี่โครงก็ตอนที่เขาตกนั่งร้านลงมานะฮะ
ไม่สามารถพาตัวไปสารได้ในวันนี้และหากผู้ต้องหามีอาการดีขึ้น
จะนำตัวผู้ต้องหาไปส่งคืนต่อสารโดยทันทีนะครับศาลก็อนุญาตตามคำร้องนะครับ
ให้ฝากขังผลัดแรกได้เป็นเวลาสิบสองวัน อ่าทีนี้ไปดูภาพเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ที่หน้าเรือนจำกลางคลองเปรมวันนี้นะครับ มีกลุ่มราษฎรแกนนำกลุ่มแนวร่วมนะครับ
วันนี้นำโดยรุ้งปนัสยานะครับแล้วก็ไบร์ทชินวัฒน์ด้วยเครือข่ายด้วยนะครับ
ไปทำกิจกรรมนะฮะในการยื่นข้อเรียกร้องต่างนะครับ
ที่ประตูใหญ่เรือนจำกลางคลองเปรมนะครับนำจดหมายไปหนึ่งร้อยสิบสองฉบับ
ไปฝากให้เจ้าหน้าที่เพื่อส่งไปให้แกนนำกลุ่มรัศดรที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในขณะนี้
ในคดีต่างต่างที่อยู่ในเรือนจำนะครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
ให้มาส่งอีกทีวันพรุ่งนี้เนื่องจากตอนนี้วันที่มาตรงเนี้ย
ก็หมดเวลาเข้าเยี่ยมแล้วนะฮะปิดทำการนะครับ
รุ้งปนัสยาบอกว่าแกนนำกลุ่มรัศดรที่ถูกควบคุมตัวในคดีที่เคลื่อนไหวทางการเมืองต่างเนี่ย
ไม่ควรถูกจำคุกตอนนี้นานถึงยี่สิบสี่วันแล้วซึ่งไม่เป็นไปตามหลักสากล
ก็เลยอยากมาส่งกำลังใจแล้วก็อยากที่จะมายื่นข้อเรียกร้องและแสดงออกต่างครับ

มาอยู่นะ พี่คอยติดตามข่าวน้องเสมอ ตอนนี้คุณแม่น้องก็ไปร่วมเดินกับน้องไผ่ สู้นะเพื่อนสู้ไปด้วยกัน ข้างนอกก็จะพยายามเหมือนกัน
เวลาอยู่ด้านในตอนนี้อาจจะยังอัปเดตไม่ทัน
เดาอนาคตที่เกิดขึ้นข้างหน้าไม่ได้
แต่ลองมองย้อนหวนคืนอดีต ให้มองถึงวันให้มองถึงต้องให้มองถึงวันแรก ๆ